พอใจหนูเป็นอะไรอะลูก
พอใจเป็นเด็กผู้หญิงอายุขวบสี่เดือน
นี่คือพอใจ นะฮะ ค่ะ
นี่นะครับคือมีเลือดออกจากทวารทั้งเจ็ด
นี่หลายคนเห็นแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าน้องเป็นอะไรกันแน่นะคะ
เรื่องนี้เราเคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ

ตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าพอใจเป็นอะไรล่ะลูก

แม่ก็คือคุณมิวา
บอกว่าเนี่ยเลือดจะไหลแบบนี้เป็นประจำ
ออกจากทวารทั้งเจ็ดนะ
มกราคมที่ผ่านมาลูกเลือดไหลอีกแล้ว

แม่กังวลจังเลยกลัวลูกจะเจ็บกลัวลูกจะปวด
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่ โรงพยาบาลอุทัย
ไปเจอกับคุณหมอเสกสรรชวนะดีเลิศ

โรงพยาบาลอุทัยนี่อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา

มันผิดปกติแน่นอนต้องหาสาเหตุให้ได้
แล้วก็มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลใหญ่นะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว
คุณแม่มิวานะครับวันนี้พาน้องพอใจไปตรวจเลือด
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เพื่อหาคำตอบว่าน้องเป็นโรคอะไร
นะท่านภูมิในการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ท่านเดี๋ยว
เดี๋ยวจะแถลงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอติดตาม
ส่วนความช่วยเหลือนะครับประหลัดจังหวัดนะครับ
ก็ไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ไปรับน้องพอใจ
เป็นคนไข้ในพระราชูปธรรมแล้วนะครับ
ท่านก็ฝากบอกมาว่า ประชาชนเป็นโรคแปลก
อะไรยังไงไม่ต้องตกใจไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ขาดสตุ้งสตังค์น่ะเดี๋ยวเขามีวิธีการแนะนำนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะมาโรงพยาบาลก่อนท่านประหลัดจังหวัดว่าแบบนี้ฮะ
ขอบคุณท่านประหลัดจังหวัดด้วยนะคะอย่างน้อยก็อุ่นใจ
มีผู้ใหญ่ช่วยเดินเรื่องให้แล้วนะคะน้องพอใจนะคะ